อย่างเรื่องกรรมการโหวตเนี่ยคนไม่รู้เยอะมากว่าปีนี้
ฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ บราซิลเป็นเจ้าภาพ
การไปอยู่ใน ดินแดนที่เจ้าภาพเขาตกรอบแล้วเป็นเจ้าภาพระดับบราซิล
นี่ก็ให้ความอึ้งในแบบที่คาดไม่ถึงเหมือนกัน
ถามจริงตอบตรงกับบุคคลในวงการกีฬาอยู่กับผมเจวรปัตรนะครับ

แขกรับเชิญในช่วงนี้ก็คงหนีไม่พ้นบุคคล
ที่จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวของฟุตบอลโลก
ครั้งนี้ครับผมมีโอกาสได้พูดคุยกับทางพี่หมวยครับ
หรือว่าคุณมาเฟรี่นะครับเจ้าของนามปากกาที่เราคุ้นเคยกันนะครับ
พี่อุไรปทุมมาวัฒนาครับก็เป็นหนึ่งรุ่นพี่ของผมในวงการเหมือนกันนะครับ
อาจจะไม่ได้สิทธิเชื้อกันมากแต่ว่าถ้าพูดถึงฝีไม้ลายมือ
ในงานเขียนคอลัมน์การแสดงความคิดเห็น
แล้วก็บารมีในวงการฟุตบอลของแวดวงต่างประเทศนะครับ
มีประสบการณ์ในการไปทำข่าวฟุตบอลโลกแบบใกล้ชิดติดขอบสนามในหลายสมัยเลย
แล้วก็นอกจากมุมมองต่างๆเกี่ยวกับบอลโลกแล้วยังมีเรื่องของรางวัล

ในฐานะที่พี่หมวยนั้นเคยเป็นผู้สื่อข่าวคนแรกแล้วก็คนเดียวของประเทศไทย
ที่รับเชิญจากนิตยสารฟรองก์ฟุตบอลของฝรั่งเศส
ให้เป็นหนึ่งในผู้ที่มีสิทธิ์ได้โหวตรางวัลนี้ครับ
ไม่รอช้าไปพูดคุยกับเธอเลยดีกว่าครับ
คุณมาเฟรี่ คุณอุไรปทุมมาวัฒนาครับ
อยากให้พี่หมวยเล่าประสบการณ์กับฟุตบอลโลกที่ตัวเองแบบประสบพบเจอมาในฐานะ ผู้สื่อข่าวนะครับ
ที่คลุกคลีอยู่กับฟุตบอลต่างประเทศ
ก่อนนี้เราเคยมีโอกาสคุยกับหลายคนนะครับ

แต่วันนี้ได้พี่หมวยมามุมมองในการทำข่าวสำหรับฟุตบอลโลก
ซึ่งมันห่างไกลจากคนไทยมาก
แต่ว่าผมอยู่สายฟุตบอลไทยเนี่ยก็จะได้ยินคำนี้เสมอว่า

ไม่ได้ไปสักทีแต่สุดท้ายเนี่ยผู้สื่อข่าวจะไปได้บ่อยที่สุด

เพราะว่าจริงๆไปในฐานะฟรีแลนซ์ก็ได้
มันมันก็ทำได้ค่ะ เพียงแต่รู้สึกว่ามันดูไม่น่าสนุกยังไงไม่รู้ ครับ
มันแตกต่างกันยังไงครับในฐานะที่ไปดูโอเคละ
อาจจะไม่ได้อยู่ในกระบวนการของการที่จะต้องไปเห็นว่าเขาสร้างกันยังไงเขาทำยังไง
แต่ไปเห็นตรงที่มันสำเร็จแล้วจัดการแข่งขันแล้ว
ปี เก้าแปด ถึงที่รัสเซีย
เจ้าภาพครั้งไหนสมบูรณ์แบบมากที่สุดเกิดปัญหายังไงเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
ฝรั่งเศสเอาพูดง่ายๆยุโรปเนี่ยปัญหาน้อย
เพราะว่าสนามมักจะมีอยู่แล้ว
สร้างใหม่เต็มที่หนึ่งหรือสองสนามนะคะ
แล้วก็ระยะหลังก็ไม่เน้นการสร้างสนามใหม่เพื่อให้มันเสียเปล่า
ซึ่งเป็นตัวอย่างที่เราเจอกันมาที่แอฟริกาใต้กับบราซิล สองพันสิบ กับ สองพันสิบ
โอลิมปิกก็จะเหมือนกันก็จะเน้นเรื่องใช้สิ่งที่มีอยู่
แล้วก็เพื่อความยั่งยืนไม่ใช่ว่าสร้างแล้วทิ้งแบบเอเธนส์
ก็สนามร้างกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มันสูญเปล่านะคะ
เพราะฉะนั้นการจัดฟุตบอลโลกเนี่ยชาติที่ไปแล้วมันมันปัญหาน้อยก็คือยุโรป
สนามปรับปรุงใหม่หรือทุบทิ้งสร้างใหม่อะไรก็แล้วแต่แต่จะปัญหาน้อย
สองพันสิบสี่ กับ สองพันสิบ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าประเทศในอเมริกาใต้กับแอฟริกา
ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะใช้ว่าโลกที่สามได้หรือเปล่าในในยุคปัจจุบัน
เพราะมันมีแค่ พัฒนาแล้วกับกำลังพัฒนา ใช่ไหมอ่า ครับ
ซึ่งพอเป็นประเทศในแอฟริกากับ ลาตินอเมริกาเนี่ยก็ทำใจไว้ตั้งแต่ก่อนไป
ประเภทแบบพรุ่งนี้จะเปิดแล้วเราไปก่อนประมาณหนึ่งอาทิตย์
เราจะเห็นอะไรเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทาสีเพิ่มขึ้นแต่ แปะสติกเกอร์เพิ่มขึ้นอะไรเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่จะไม่เจอจากเจ้าภาพในยุโรป
อันนี้มาที่ สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะเริ่มต้นนะซึ่งเราคุยกันก็อยู่ในช่วงแบบโค้งสุดท้ายของมันแล้วนะครับ
มุมมองของพี่หมวยที่บอกว่ามันจะไม่พร้อมมันจะมีปัญหาด้วยความที่มันเป็นชาติ
ที่แน่นอนแหละยุโรปมันดีในสายตา
กาต้าเนี่ยเท่าที่ติดตามข่าวขมวดปมให้เราฟังหน่อย
อะไรบ้างที่เป็นปัญหาจนมาถึงวันนี้
ชนะการโหวตนะคะ ธันวาคม สองพันสิบ ที่โหวตชนะ
ก็เลยเล่าสู่กันฟังย้อนให้ฟังว่า เป็นอย่างนี้หน่อย แล้วก็ อืม
จากจุดนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ ฟุตบอลโลกสภาพอากาศฟุตบอลโลกหน้าหนาว
คือฟุตบอลโลกหน้าร้อนจะไปจัดได้ไงที่กาตาร์ตับแตกกันพอดีใช่ไหม
มีเรื่องแรงงานต่างด้าวที่ได้รับการปฏิบัติแบบไม่ไม่เป็นธรรม
ต้องยอมรับว่าเขาเป็นประเทศที่ค่อนข้างปิดนะในการให้สื่อไปทำข่าวเนี่ย
ส่วนมากรายงานของพวกสื่อที่เป็นสายสืบสวน ก็จะบอกว่ามีแรงงานต่างด้าวเสียชีวิตมากมายอะไรเงี้ย
ก็จะบอกว่ามีแค่สามคนเองอะไรเงี้ยเรามีการปรับปรุงนู่นนี่นั่นตลอดเวลาใช่ไหม
สำหรับสื่ออังกฤษก็จะมีเรื่องแอลกอฮอล์แฟนบอลห้ามดื่มอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีเรื่องที่พักแพง ประเทศเล็กไม่พอสนามบิน ไม่ไหวรองรับแฟนบอลขนาดนี้ไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแต่จะขุดจิ้มไปตรงไหนก็เจอว่าไอ้อันนี้ก็ปัญหาไอ้นู่นก็ปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
ทำให้ตัวทางคณะผู้จัดการแข่งขันเขาก็บอกว่าพวกเขาถูกตัดสินแบบไม่ยุติธรรม
แต่เรามาดูแผนที่ก่อนประเทศเล็กจริง แผนเดิมก็คือจะใช้ สิบสอง สนามที่สุดแล้วเหลือ แปด แปด
สนามห้าเมือง ในแง่การเดินทางอะไม่ไม่ยาก เพราะว่าประเทศไม่ได้ใหญ่ ครับ
เขาน่าจะมีระบบอะไรสักอย่าง ที่มัน ที่มันขนส่งคนได้ดีพอ
ที่เหลือเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันเป็นปัญหาที่ต้องไปแก้แก้ตัวแก้ต่างกันทีละเปลาะ
ตั้งแต่ที่บอกว่าเรื่องแรงงานสิทธิมนุษยชนอะไรทั้งหลายเนี่ย
แต่ยังไงมันก็จะต้องเกิดขึ้นคือฟุตบอลโลก
ยี่สิบสอง ยังไงก็จะต้องเกิดขึ้นที่ประเทศกาตาร์
ส่วนตัวกับฟุตบอลโลกครั้งนี้เชียร์ใครพิเศษ
เหนือจากทีมในดวงใจแล้วมีทีมเพิ่มเติมไหมครับ
ชุดนี้ฝรั่งเศสเพิ่งได้แชมป์มาเมื่อรัสเซียนะ
ที่จะได้ไปถึงขั้นแบบได้แชมป์เป็นสมัยแรกอะไรอย่างเงี้ย
ที่คิดว่าน่ากลัวคือบราซิล
เพราะว่าอยู่กันมานาน มีการเติมสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ
แล้วก็ มันลงตัวในแง่ของ

แล้วก็โค้ชเขาก็อยู่กันมานาน
คล้ายกับฝรั่งเศสเหมือนกันรู้จักตัวละครของตัวเองเป็นอย่างดี
คุมทุกคนได้สถานการณ์ภายในทีมไม่มีคลื่นใต้น้ำไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยคิดว่าบราซิลน่าจะน่ากลัวที่สุด
ฟุตบอลโลกเนี่ยยิ่งยิ่งพี่หมวยไปด้วยนะครับ
คือมันไม่ได้ดูทางทีวีอย่างเดียว

แต่ว่ารายละเอียดเจไม่รู้หรอกว่าจะมีโอกาสได้ดูทุกคู่อะไรก็ว่ากันไป
แต่จุดสำคัญมันคือมีนักเตะที่ถือเป็นนักเตะในดวงใจของเรา

เห็นเขามาเต็มยุคตั้งแต่เริ่มเล่นนึกออกไหมอย่าง
เรามาดูมาราโดน่าคือมาราโดน่า ดังมา แบบดัง
ใช่ตั้งแต่เริ่มต้นบอร์โดแล้วก็ยูเวนตุส
แล้วก็เริ่มติดทีมชาตินัดแรกๆคือเต็มยุค

คือเขาทำให้ฝรั่งเศสได้แชมป์ ครับ
ซึ่งการไปอยู่ในสนามหรือในดินแดน
แล้วก็แล้วแต่ที่ประเทศเจ้าภาพ ได้แชมป์ฟุตบอลโลกเนี่ย
มันเป็นความ ประทับใจที่ที่ยากจะลืม
เช่นกันฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ บราซิลเป็นเจ้าภาพครับ
การไปอยู่ใน ดินแดนที่เจ้าภาพเขาตกรอบ

ให้ความอึ้งในแบบที่คาดไม่ถึงเหมือนกัน
คู่ที่บราซิลเยอรมันนะ

คู่นั้นเตะที่อีกเมืองหนึ่ง

พอลูกที่หนึ่งลูกที่สองลูกที่สาม

ถนนน่ะมันค่อยๆเงียบ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย

มันค่อยๆจ่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ

เขาไม่นึกว่าเขาจะโดนขนาดนั้นอะไรอย่างนี้
จากฟุตบอลโลกมาบอลังดอร์หน่อยว่า

หรือแม้แต่ สองพันสิบ ก็ทีก็ตามที สองพันสิบ เวสลีย์สไนเดอร์ ควรจะได้
เขาแยกคะแนนของกรรมการแต่ละกลุ่มก็สื่อก็จะเลือกสไนเดอร์กับริเบรี่จริงๆ
สิ อ๋อเสียงมันแกว่ง

คือไอ้เหตุที่ควบรวมเราก็เข้าใจได้
เขาคิดว่าคนมักจะได้คนที่ได้มักจะได้ซ้ำหน้ากัน
แต่พอควบรวมแล้วมันมีปัญหาว่า

คือที่พวกมากรักไปหมายความว่า
อย่างทีมชาติเยอรมนีอย่างเงี้ย

โค้ชเยอรมันที่คุมทีมชาติเยอรมนีนึกออกไหม
สมมุติโค้ชชาวเยอรมันไปคุมทีมอื่นแล้ว
เขาก็ต้องเลือกตัวเต็งที่เป็นคนเยอรมัน

โค้ชอาเจนไปที่อื่นมันก็ไม่เลือกคริสเตียโน่

ในความเป็นกัปตันทีมของเมสซี่กับคริสเตียโน่เนี่ย

ต่อให้กูก็รู้ว่ามึงแน่
มึงก็รู้ว่ากูเจ๋งแต่กูไม่เลือก

อย่างเรื่องกรรมการโหวตเนี่ย
คนไม่รู้เยอะมากว่าปีนี้
สำหรับฝ่ายชายสำหรับฝ่ายหญิงก็คือ top ห้าสิบ

ที่เขาตัดเป็นคัทออฟที่ ร้อยอันดับแรกของโลก
อันดับของฟุตบอลทีมชายกันนะครับ
มีใครคิดได้ไหมว่าแล้วทำไมฟุตบอลเราไม่พัฒนาเหรอ

ใช่เพราะว่าคนที่เขาเข้าไปคอมเมนต์น่ะในใ

เข้าไปด่ากันเต็มเลยว่าเลือกปฏิบัติทำไมไม่ไม่ให้เป็นเรื่องของ ทั่วโลกจริงๆ
ในเมื่อรางวัลมันชื่อ เป็น รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมโลก ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่า ครับ ครับ
แต่ก็เฉยๆอะเพราะว่าในแง่
ซึ่งมันมีวิวัฒนาการและการเปลี่ยนแปลงมาตลอดนะ
เริ่มจากที่เฉพาะนักเตะในยุโรปมีสิทธิ์ได้รางวัล มี สิทธิ์เป็นแคนดิเดต ขยายมาเป็นอะไม่จำกัดแล้ว แต่ขอให้เล่นในยุโรป ซึ่งปี หนึ่งเก้าเก้าห้า มั้ง อืมครับ
ทีนี้จะอยู่หลีกไหนในโลกก็เชิญเลย
แล้วก็มาปรับเรื่องกรรมการอีกที เนื่องจากเขามองว่าประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ย มันมันเยอะไป
แล้วก็ชาติเล็กชาติน้อยอาจจะดูบอลไม่ทั่วถึง
ใช่แต่เขาไม่รู้ว่าบ้านเรามันบ้าบอลไง